ฟุตบอลไทยลีกนะครับตอนนี้ถือว่าเข้มข้นมาก

ยิ่งทำแต้มทิ้งห่างทางแบงคอกยูนิเต็ดออกไปนะครับ
เป็นเก้าแต้มแล้วหลังจากที่เก็บสามแต้ม

นัดที่ ยี่สิบสี่ ครับชลบุรีอันดับ

ดูอีกครั้งครับมุมนี้ โอ้โหจ่ายอ้อมหมดเลยครับ

จากนั้นนาทีสามสิบแปดบุรีรัมย์ขยับหนีสองศูนย์ดีครับ
จับแล้วก็เลือกคนที่ชัวร์กว่าครับ
เจ้าโน้ตกัปตันทีม ไปเน้นๆครับ

ทำให้บุรีรำนั้นบุกชนะสองศูนย์นี้เพิ่มเป็นห้าสิบเก้าแต้ม
นำแบงคอกยูเนเต็ดอันดับสองนะครับเก้าคะแนน
ขณะที่ชมบุรีนั้นอยู่อันดับแปดมีสามสิบสี่คะแนนครับ
คู่ต่อมาไปดูสุพรรณบุรีครับอันดับสิบสองเปิดบ้านพบกับพัทยายูไนเต็ดอันดับสิบเอ็ด
นาทีสิบห้าคาราครับมงต่อให้กับทางลูเคียนอาเมดา
ทำประตูให้กับพัทยานำก่อน หนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นครับก่อนจบครึ่งแรกสามนาที
คาราวครับได้บอลลุยเข้าไปในเขตโทษ
ก่อนจะยิงสวนตัวสินทวีชัยพัทยานำ สองศูนย์ ครับ

ครึ่งหลังที่หกสิบเอ็ดครับ เคลตันซิลวา
ประสานงานกับทาง ชนะนันป้อมบุภาครับ
ก่อนที่บอลนั้นจะมาถึงเครตันอีกครั้งหนึ่ง
กดด้วยซ้ายสุพรรณไล่มาหนึ่งต่อสอง
และเกมเนี่ยมามี ไคลแม็กครับ
เช็คการทำประตูและก็พบว่าสินทวีชัยนั้น

ก็มีภาพช้านะครับทำให้เห็นชัดเจนพอที่ผู้สินนั้นจะตัดสินใจ
ไม่ให้ประตูนะครับแล้วก็ทำให้สินชัยนั้นโดนใบเหลืองไปด้วย
จบเกมครับ พัทยาบุกมาชนะ สองหนึ่ง ขึ้นไปอยู่อันดับ เก้า มี สามสิบสี่ คะแนน
ส่วนสุพรรณนั้นอยู่อันดับสิบสองเท่าเดิมมียี่สิบเก้าคะแนนครับ
ผลอีกสองคู่ พีทีประจวบนั้นเสมอกับ Air Force ไปหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ราชนาวีครับเปิดบ้านเสมอกับราชบุรีไปสองต่อสอง ทิ้งห่างเก้าแต้มนะครับบุรีรัมย์กับทางแบงคอกยูไนเต็ดก็ยังรักษาช่องว่างห่าง
เท่าเดิมแต่ว่าโอกาสนี้เปิดกว้างให้กับทางบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งจากที่แบงคอกนั้นมีฮึดไล่ขึ้นมา
แล้วก็ไม่สามารถที่จะตีตื้นได้มากกว่านี้นะครับส่วนอันดับสามเนี่ยเป็นการท่าเรือครับ